ที่สองพี่น้องนี้กันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าเดินหน้าแจกเงินประชาชนที่เดือดร้อนกันแบบเคาะประตูบ้านกันเลย
ทั้งพี่บินทั้งพี่ไทยนั่นเองพี่น้องกู้ภัยใจพระนะคะเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐว่ายอดเงินตอนนี้โอ้โหพุ่งสูงมาก
ตอนนี้เกือบสิบล้านบาทแล้วค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณภาคเอกชนทุกทุกท่านเลยที่ส่งเงินมาร่วมด้วยช่วยสมทบนะคะ
แต่เรื่องหนึ่งที่พี่ไทยเป็นห่วงเขาบอกว่าการต่อคิวรับบริจาคของประชาชนที่ไปเบียดไปเสียดกันในหลายๆที่เนี่ยมันจะเป็นการยืนชิดกันเสี่ยงจะติดโควิดกันไปอีก
เห็นบอกบางที่ถึงขั้นที่มีการชกต่อยแย่งข้าวแย่งของกันเลยนะคุณผู้ชม

พี่เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนใจเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะมีการหาวิธีการแก้ไขให้มันช่วยเหลือกันได้ดีกว่านี้ค่ะ
ใกล้สิบล้านแล้วครับใจเขาอะนะเขาทุกคนอยากได้ของหมดอะทุกคนที่อยากได้ของกลัวของจะหมดเขาก็ต้องเบียดเสียดกันเข้าไปเบียดเสียดกันคนคนที่เขา ที่เขามอบให้เขาบอกว่าอย่าติดกันที่ติดกันจะไม่แจกไม่นู่นไม่บางขั้นบางทีบางขั้นถึงต่อยกันเลยทุกวันนี้ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยที่มีจิตเมตตานะครับสงสารคนที่หาเช้ากินค่ำออกมาช่วยกันออกมาช่วยกันคนละ
คุณบินบรือฤทธิ์นี่นะครับช่วงนี้แบบเหนื่อยมากนะครับ

ต้องเตรียมตัวที่จะไปพบปะกับประชาชนแล้ว
ทุกวันนี้คือเราทำเพื่อ

เอางี้เพื่อคนไทยด้วยกัน
ก็เป็นกำลังใจกับพี่แล้วก็พี่ทีมงานทุกคนเลยนั่นเองนะจ๊ะ
คุณผู้ชมค่ะก็จะเห็นได้ว่าถ้าใครช่วยอะไรได้ก็หยิบยื่นมือช่วยกันนะคะ
สำหรับคนบันเทิงเนี่ยล่าสุดนักแสดงสาวค่ะพิงกี้สาวิกาก็เข้าครัวนะจ๊ะ
โชว์ฝีไม้ลายมือค่ะเป็นทีมเชฟเหมือนกันเนาะเพื่อไปแจกพี่น้องตามสถานที่ต่างๆค่ะ
เจ้าตัวนะคะโพสต์ว่าข้าวกล่องจากใจสาวิวันนี้เมนูข้าวไข่ข้นกระเพราไก่หนึ่งร้อยกล่อง
ขอมอบด้วยใจผัดด้วยใจดูแลกันและกันเราจะผ่านมันไปให้ได้ค่ะ
โดยเธอนะคะยังลงพื้นที่ไปแจกจ่ายด้วยตัวเองที่ชุมชนคลองเตย เพื่อลดการมารวมตัวกันด้วยของชาวบ้านนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆเนาะส่วนคู่นี้คุณผู้ชมค่ะ
ลิงกับลุงใหม่ดาวิกาแล้วก็เต๋อฉันทวิทย์ค่ะก็จับมือกันมาแบ่งปันช่วยเหลือพี่น้องเช่นกันนะคะ
โดยหนุ่มเต๋อค่ะได้โพสต์ภาพคู่กับสาวใหม่ที่รายล้อมไปด้วยถุงยังชีพที่แพ็คเสร็จแล้วนะคะ
พร้อมข้อความว่าเราเป็นกำลังใจให้นะครับ พร้อมอีโมจิค่ะ รูปชูสองนิ้วแบบนี้เลย
ซึ่งเป็นภาพเดียวกันนะคะกับที่สาวใหม่โพสต์ค่ะ
แต่เธอส่งข้อความเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะว่ากำลังใจเล็กจากเรานะคะ
ซึ่งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงค่ะรวมทั้งเหล่าแฟนคลับนะก็เข้ามาชื่นชมค่ะ
แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูต่ออีกหนึ่งสักหนึ่งข่าวดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเกี่ยวกับการช่วยเหลือ
ช่วงโควิดเนี่ยไม่ใช่ว่าคนเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างเดียวนะเชอรี่ สัตว์เนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ
โดยนักร้องสาวรุ่นใหญ่ค่ะคุณมาช่าวัฒนภาณิชย์ค่ะ
หลังได้รับการเทคให้ร่วมบริจาคช่วยช้างไทยที่เจอพิษโควิดนะคะ
มาจากอดีตนักแสดงหนุ่มอัดอัศดาค่ะ
เจ้าตัวก็รีบกดเงินนะคะโอนไปช่วยเหลือทันทีเลยจำนวนหนึ่งแสนบาท
พร้อมกับขอเป็นสะพานบุญส่งต่อให้กับทุกคนค่ะที่อยากช่วยเหลือนะคะ
ว่าทุกที่ทุกทางมีเรื่องราวที่ต้องช่วยพยุงกันไป
ช่าก็ทำสุดตัวและขอให้ได้ช่วยช้างแล้วก็สัตว์อื่นได้อย่างเต็มที่เช่นกันนะ
คะมูลนิธิอนุรักษ์ช้างเผื่อใครทำได้ก็ได้ก็ได้บุญ
นะคะแล้วก็เผื่อใครสะดวกทำเนี่ยก็สามารถทำบุญกับเขาได้เลยเนาะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่คนบันเทิงเนี่ยก็นำมาฝากกัน